ชมต่อด้วยตาวินาทีระทึกฮะฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่เสาไฟฟ้า
จากนั้นมันช็อตมันช็อตมันสปาร์คแล้วไฟดับเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ฉะเชิงเซาครับ

โอ้โหแล้วมันผ่าตรงกลางจอเรานะ

ตรงนั้นเลยฮะจากนั้นมาไฟบ้านร้านตลาดทั้งหลายหมดดับหมดเกลี้ยงเลย
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจากหอพักแห่งหนึ่ง
คือหอพักเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายภาพพวกนี้แหละฮะ
กล้องวงจรปิดก็ตั้งใจจะถ่ายบรรยากาศหรือทั่วไปฮะ

จากนั้นมาเจอฟ้าผ่ารุนแรงมากครับโดยบริเวณตรงข้ามของหอพัก
อยู่หมู่เจ็ดตำบลบัวอำเภอบางปะกงฉะเชิงเศร้า
เหตุการณ์นี้เออพอดีเลย สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพอดิบพอดี
พอผ่าปุ๊บก็พอดิบพอดีกำลังซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่
นี่เป็นอย่างนี้เลยมืดตึ๊บไปหมดเลย
เจ้าของร้านบอกนี่ปิดร้านเหรอไม่ได้ปิดร้านใช้คำว่ากู
เพิ่งเปิดร้านเมื่อกี้เองแล้วเจอแบบนี้มาไม่รู้จะทำยังไงฮะ
ทำมาค้าขายลำบากมากตอนนี้จุดเทียนก็มีหรือบางครั้งบางที
ต้องใช้ไฟสำรองต้องใช้ไฟฉายกันมา
หรือลูกค้าบอกพี่ผมอยากจะสั่งอาหารแต่ผมนึกอะไรไม่ออกเลย
ยิ่งเจอความมืดลูกค้าถอยรถออกไป
คุณลูกค้าคุณจะสาดอีกนานไหม อันนี้หิวแหละดูออก
หิวฮะ เปิดไฟสาดมาเลยคืออยากจะกินอะไรมันนึกไม่ออก ฮะ
ไม่รู้ทำยังไงเอาไฟขนาดเล็กแล้วไฟสำรองมาพ่วงกันไว้
ไหนพ่วงไงคือพ่วงแล้วแล้วมันมืดมากมันเป็นพลังแสงเทียน
แต่เป็นไฟฟ้านะจากนั้นมาลูกค้าไม่สบอารมณ์
ลูกค้าเลยสาดไฟหน้ารถใส่ให้เลย
พอพี่เมย์ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเออไปแล้วฮะ

เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าในพื้นที่ของบางประกง
ต้องใช้เวลาอยู่ค่อนข้างนานในการแก้ไขปัญหากว่า
ไฟฟ้าจะกลับมาได้ปกตินะฮะนี่คือเหตุการณ์ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา